ก็ต้องขอแสงความเสียใจนะคะแล้วก็นับว่าเป็นการสูญเสียอีกครั้งหนึ่งนะคะ

กับการจากไปไม่มีวันกลับของนี่เลยค่ะนะคะศิลปินแห่งชาตินะคะ
คุณชัดชัยวิเศษสุวรรณภูมินะคะเจ้าของนามปากกาพนมเทียนนั่นเองค่ะ
ท่านเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณสินพุทธศักราช สองพันห้า
เจ้าของผลงานผลงานอมตะมากมายนะคะรวมไปถึงเพชรพระอุมา
นะคะละอองดาวสกาวเดือนนั่นเองค่ะ
โดยพนมเทียนนะคะเสียชีวิตด้วยโรคชะลาค่ะ
สิริรวมอายุทั้งหมดนะคะ แปดสิบเก้า ปีเมื่อเช้าวันนี้
เวลาประมาณเก้านาฬิกาสิบห้านาทีนะคะที่โรงพยาบาลรามคำแหงนั่นเองค่ะ
ซึ่งทางครอบครัวขอเลื่อนพิธีบำเพ็ญกุศลศพออกไปก่อนนะคะ
เพราะว่าตอนนี้อย่างที่ทราบกันค่ะอยู่ในช่วงโรคระบาดโควิดนั่นเองนะคะ
หากสถานการณ์ดีขึ้นแล้วนะคะจะแจ้งรายละเอียดในการบำเพ็ญกุศลศพให้ทราบต่อไปค่ะ
ซึ่งนะคะก่อนหน้านี้ก็ไทยรัฐทีวีของเรานะคะ
ก็ได้ไปทำสกรูปคุณอานะคะช่วงที่ยังมีสุขภาพแข็งแรงอยู่นะคะ
แล้วก็ถือว่าเป็นการสูญเสียอีกครั้งหนึ่งนะคะผลงานคุณอาเนี่ยโอ้โหโด่งดัง

แล้วก็อยู่ในใจนะคะคนไทยทั้งประเทศจริงนะคะ